ส่วนที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ มีเหตุตำรวจไปรวบชายวัย หกสิบห้า ปี
หลังจากที่ยิงเพื่อนบ้านวัยหกสิบเอ็ดปีเสียชีวิตค่ะทางด้านของผู้ที่ก่อเหตุนะคะ
สารภาพบอกว่าผู้ตายแอบคบหากับภรรยาตัวเองค่ะแล้วก่อนเกิดเหตุก็เห็นผู้ตายกับภรรยาเนี่ย
ลักลอบอยู่ลำพังสองต่อสองท้ายหมู่บ้านด้วยนะคะก็เลยแค้นใจก่อเหตุดังกล่าว
ติดตามจากรายงานกันค่ะ โอ้ยผมก็เว้าอยู่เรื่อยๆแหละผมเว้าอยู่เรื่อยๆว่าเศร้าไม่ยิ่งผมก็ว่าเศร้า
นายคำสิงวัยหกสิบห้าปีผู้ต้องหาใช้อาวุธปืนยิงนายสมพงศ์เพื่อนบ้านวัยหกสิบเอ็ดปีเสียชีวิต
รับว่าภรรยาแอบคบหากับผู้ตายจนวันเกิดเหตุเขาตามไปเห็นกับตา
ว่าผู้ตายอยู่กับภรรยาสองต่อสองริมสะน้ำท้ายหมู่บ้าน
ในอำเภอสำโรงจังหวัดอุบลราชธานี
รับไม่ได้จึงชักปืนออกมายิงฝ่ายชายจนแน่นิ่ง
ก่อนเข้าไปทำร้ายภรรยาจนบาดเจ็บ
นายคำสิงบอกอีกว่าแม้ทั้งคู่จะแอบคบหากันมานาน
เขาก็เคยให้อภัยแล้วหลายครั้ง แต่ก็ยังไม่ยอมเลิกรากัน ผู้ก่อเหตุกับภรรยาอยู่กินกันมานานกว่า สามสิบ ปี เขารักภรรยามาก แม้จะแอบไปคบกับผู้ตาย สี่ถึงห้า ปี
และเคยหนีไปด้วยกันแต่ภรรยาก็กลับมาอยู่กับเขาอีกครั้ง
หลังหนีไปด้วยกันเขาก็ฟ้องร้องค่าเสียหายจากผู้ตาย
และทั้งคู่ให้คำมั่นว่าจะเลิกกันแต่ความจริงไม่เป็นเช่นนั้น
ก็ยังแอบกลับไปคบหากันอีก
จนสุดท้ายก็มาจับได้และทนไม่ไหว
ตัดสินใจก่อเหตุสลดครั้งนี้
ก่อนหน้านี้ญาติญาติก็เคยบอกให้นายคำสิงเลิกกับภรรยา
แต่ด้วยความรักเขาก็ไม่ยอมเลิก พ่อก็สังเกตมาตลอด จนจับได้คาหนังคาเขาเนี่ยค่ะ บอกว่าเลิกเลิกไปเถอะพ่อหาคนอื่นก็ได้เพราะว่าพ่อเป็นคนดีค่ะ แต่พ่อก็ไม่ยอมเลิก
ขณะที่ลูกสาวผู้ตายเล่าว่าวันเกิดเหตุ

จากนั้นไม่นานก็ได้ยินเสียงปืนหนึ่งนัด
สักพักภรรยามือยิงก็วิ่งมาบอกว่า
นายคำสิงยิงพ่อของเธอเสียชีวิตแล้ว
ที่ผ่านมาก็เคยบอกให้พ่อเลิกยุ่งกับฝ่ายหญิง
พ่อรับปากแต่ฝ่ายหญิงยังนัดเจอ
และเห็นว่าเป็นความสุขของพ่อจึงทำอะไรไม่ได้
หากฝ่ายหญิงตัดสินใจว่าจะเลือกใคร
คงไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้
ประมาณสิบห้านาทีก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดค่ะ
แล้วสักพักหนึ่งเมียเขาก็วิ่ง มาตามหนู
มาบอกหนูว่าผัวเขาน่ะยิงพ่อหนูตายแล้ว
เขาบอกอย่างนี้ค่ะเคยเตือนค่ะ
บอกว่าให้เลิกยุ่งกับผู้หญิงคนนี้ค่ะ
พ่อก็บอกว่าจะเลิกยุ่ง
แต่ผู้หญิงเขาก็ไม่อยากให้เลิกนะ
เขาก็ติดต่อกันมาเรื่อยค่ะ

ในความหนูเป็นลูกหนูก็ไม่อยากทะเลาะกับพ่อ
หนูก็บางครั้งหนูก็ทำเป็นไม่รู้เรื่องค่ะ

หนูไม่คิดว่าเขาจะเป็นคนโหดเยี่ยมขนาดนี้ค่ะ
ไม่รู้ว่าจะทำกับพ่ออย่างนี้
ตำรวจคุมตัวนายคำสิงไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ก่อนแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
โดยจะนำตัวไปฝากขังในวันพรุ่งนี้
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน